เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะทรงเป็นคีตกวีที่ชาวโลกยกย่องเพราะมีพระปรีชาสามารถในการทรงดนตรีได้หลายชนิดนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเวลาคนไทยหรือสื่อมวลชนไทย พูดถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆ
คนที่ไม่ใช่คนไทยหรือคนต่างประเทศ บางทีเขาก็นึกว่า คนไทยยกย่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเขา เกินความจริงไปหรือเปล่า
เพราะเขาไม่รู้เขาคิดไม่ถึงหรอกครับว่า จะมีใครสักคนในโลกนี้ ที่มีความสามารถ ไปทุกๆด้าน และแต่ละด้านนั้นเนี่ย ทำได้อย่างดียิ่ง ในหลวงของเรานี่แหละครับ
ลองนึกดูสิครับ ด้านกีฬา ไม่ต้องพูดถึง เราเคย ได้สัมผัสกับบรรยากาศเรื่องนี้มานาน
ตั้งแต่ยังพระองค์ยังหนุ่มๆอยู่ เรื่องดนตรีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ รู้กันในแวดวงนักดนตรีทั้งแวดวงนักดนตรีไทยและนักดนตรีทั่วโลก
เรื่องความสามารถในเชิงช่าง นักคิดค้นนักประดิษฐ์ ความสามารถในเชิงวิทยาศาสตร์ ความสามารถในเชิงเทคโนโลยี
ด้านการสื่อสาร มากมาย
ฉะนั้นไม่เกินเลยหรอกครับ
เรื่องของดนตรีเนี่ยก็เป็นที่รู้กัน ระหว่าง คนที่สนใจด้านดนตรี ทั่วโลก ว่าในหลวงของเรานั้นเนี่ย ไม่น้อยหน้าใครเลยเรื่องพระอัจฉริยภาพในด้านการดนตรี
พาธรศรีกรานนท์
ดรพาธรนี่เป็นลูกอาจารย์แมนรัฐศรีกานนท์ครับ
อาจารย์แมนรัฐศรีกรานนท์นี่เป็น ศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีสากล
อาจารย์แมนรัฐคือนักดนตรีผู้ร่วมวงเล่นดนตรีกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายาวนาน
นี่ดรพาทรคนที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
ดรภาธรเองก็เลยได้มีโอกาสเข้าเฝ้าถวายงานด้านดนตรี มาตั้งแต่อายุ สิบสี่
ดอกเตอร์ภาธรเล่าว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้น
ทรงผูกพันกับดนตรี ทรงรักและทุ่มเท มีพระรำรัสกับตนว่าดนตรีมีพลังหลายอย่าง
ดนตรีเป็นสิ่งกล่อมเกลาจิตใจมีพลังโน้มน้าว ซึ่งตนก็เห็นตรงกับพระองค์ท่าน
ถ้าไม่ควบคุมดนตรีมีคุณอนันต์และโทษมหันต์เพราะมีแรงโน้มน้าวจิตใจ
แต่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นการใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือสื่อสารกับประชาชนของพระองค์ท่าน
ก่อนเสด็จขึ้นครองราชซะด้วยซ้ำ เช่นเพลงแสงเทียน
เป็นเพลงที่สาม เพลงต่างๆเหล่านี้มีอิทธิพลในความคิดของคน
คนนั้น อย่างเพลงแสงเทียนเนี่ย ทรงพระราชนิพนธ์เสร็จแล้วไม่ได้
พระราชทานในทันทีนะครับ มีพระราชประสงค์ปรับปรุงแก้ไขให้ดี
ก่อน แล้วพระราชทานออกมา เพลงนี้ทรงแก้เยอะและยาวนานที่สุด
ก่อนเสด็จเข้ารักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช ก็ยังทรงแก้ไม่
เสร็จ เพลงนี้แต่งขึ้นหลังประเทศไทยเพิ่งออกจากสงครามโลกครั้งที่
สอง พระองค์ท่านทรงนึกถึงเพลงบลู ซึ่งเนื้อหาค่อนข้างหนัก
พระองค์ท่านไม่มีราชประสงค์ให้ประชาชนมีความเครียด จึงไม่พระราชทานเพลงนี้
ออกมาตั้งแต่แรก เนื้อร้องที่พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ
จักรพันธ์ทรงเป็นผู้แต่งทำนองเป็นของพระองค์ ท่านที่ต้องการให้เป็นต้องการให้เป็นเพลง
บลูส์ จึงไม่แปลกเลยที่พระราชทานเพลงยามเย็นเพลงสายฝนก่อน เป็นเพลงฟังสบายๆ
เพลงชื่อเพลงรักนั่นก็ทรงพระราชนิพนธ์พระราชทานแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่เด่นๆก็คือห้าเพลงพระราชนิพนธ์ที่ทรงพระราชนิพนธ์เนื้อร้องด้วยพระองค์เอง
แล้วยังมีเพลงให้กำลังใจเพลงมาร์ชเพลงปลุกใจเพลงพระราชทานแก่สถาบันต่างๆ
อย่างเพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้เนี่ย ทรงแต่งให้กำลังใจคนตาบอด
เพลงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับวิธีการแต่งเพลงพระองค์ท่านทรงใช้แบบจำง่าย
มีแค่สองจังหวะ ตัวโน้ตวลีที่สองก็ล้อวลีที่หนึ่ง
นี่คือความใส่พระราชหฤทัยของพระองค์ มีความละเอียดลึกซึ้ง
พระองค์ทรงเล่าถึง เรื่องที่มาโปรดการดนตรีว่า
ขณะทรงพระเยาว์ แพทย์ประจำพระองค์กราบทูลสมเด็จย่าว่า
ทั้งรัชกาลที่แปดและพระอนุชาคือรัชกาลที่เก้า
มีพระพลานามัยไม่แข็งแรง
ก็แนะนำให้สูดอากาศบริสุทธิ์
และเล่นเครื่องดนตรีเครื่องเป่า
เพื่อจะบริหารปอดให้แข็งแรง
รัชกาลที่แปดจึงทรงคลาริเน็ต
ส่วนรัชกาลที่เก้า ทรงเซ็กโซโฟน
หลังจากนั้น พระองค์ท่านก็เกิดความรักในเครื่องดนตรีชนิดนี้
และทรงดนตรีชนิดนี้มาตลอด
ช่วงที่พระองค์ เสด็จมาประทับ
รักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลสิริราชตลอดสี่ปี
พระองค์ทรงดนตรีทุกวันเสาร์

สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงกีตาร์

พระองค์ท่านทรงเล่าต่อเนื่องหลายชั่วโมง ทรงเล่นต่อเนื่องหลายชั่วโมง
แล้วก็เสวยพระกระยาหาร
เปิดเพลงระหว่างเสวยพระยักษ์พระกยาหาร
ทำให้ช่วงนั้นพระอาการดีขึ้น
และเสด็จออกจากโรงพยาบาลได้

พระองค์ท่านทรงอนุมัติเมื่อวันที่สิบเจ็ด

แต่ตอนหลังนำมาเล่นคอร์ดนี้ไม่เอา

ผมก็บันทึกพระราชกระแสรับสั่ง
ท่อนกลางให้พระองค์ใช้คอร์ดอะไร
ทรงตั้งพระราชหฤทัย
ให้เป็นเพลงรำวงตั้งแต่แรก

ดรภาธรก็พูดถึงท่อนสุดท้ายว่า
เรื่องราวดนตรี กับพระองค์ท่านเมื่อสิบปีก่อน
พระองค์ท่านมีกระแสรับสั่งกับผมว่า
สิ่งที่ได้รู้ได้เห็นความสุขที่ได้ขอให้จดจำไว้
และบอกเล่าให้คนอื่นฟังว่า
เรามีความสุขขนาดไหนเวลาเราเล่นดนตรี
อย่าลืมเล่าให้ลูกหลานฟัง
ว่าเรามีความสุขขนาดไหน
ดอกเตอร์ภาธรเผยพระราชดำรัสที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจทั้งน้ำตา

พระราชาผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย
นี่คือบางช่วงบางตอนของ เรื่องเล่าจาก อาจารย์ภาธร
และผมก็มีเรื่องเล่าเพิ่มเติมได้เหมือนกันว่า

นักดนตรีแจ๊สระดับโลก มาที่เมืองไทย
เขาคงรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงโปรดเพลงแจ๊สครับ
ก็ขอเข้าเฝ้า ที่หัวหิน
ก็เลยได้โอกาสที่จะได้เล่นเพลงแจ๊สร่วมกัน
ระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กับนักดนตรีแจ๊สชื่อดังของโลก
และก็มีนักดนตรีในวงของอศเนี่ยคนอื่นร่วมเล่นด้วย
มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า
อัจฉริยภาพของในหลวงเป็นที่ยอมรับ
นักดนตรีแจ๊สระดับโลกยกย่องมากว่า ท่านมีความสามารถเป็นหนึ่ง
เล่นกันอยู่ หกเจ็ด ชั่วโมงครับ

ก็สลับอริยบท กลับไปกลับมา
เวลาช่วงพักก็เข้าห้องน้ำมั่ง
เดิน ไปเดินมาเพื่อเปลี่ยนอริยบท
มีในหลวงองค์เดียวเท่านั้น
ที่นั่งนิ่ง อยู่กับที่ หกเจ็ด ชั่วโมง
นักดนตรีที่มาจากต่างประเทศคนนั้น งงมาก
ว่าพระองค์ทรงมีสมา
ธิอย่างนั้นได้ยังไง ทำได้ยังไง
นี่ก็เป็นเรื่องที่เล่าสืบทอดกันมา
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องเล่ารอบกำแพงวัง
เมื่อวานนี้ผมก็ไปที่สนามหลวงไปอยู่ในเต็นท์ของภูมิพลังแผ่นดินนะครับ
ช่วงเย็นเย็นปรากฏว่า เห็นทหารเรือ
อุ้ม เด็กสองคนทุลักทุเลขึ้นมาจากเรือที่ท่าช้าง
ปรากฏว่าครอบครัวนี้เดินทางมาจากนนทบุรี
ถ้ามีภาพนิ่งให้เห็นอยู่ขวามือนี่แหละครับ
มาจากนนทบุรีนั่งเรือกันมาครับ มาขึ้นที่ท่าช้าง
เป็นครอบครัวที่พ่อมีลูกเป็นเด็กพิเศษ
สองคน คนโตชื่อกัปตันอายุสิบเอ็ดคนเล็กชื่อ น้อง
นัทอายุเก้าปี ลูกสองคนเนี่ย เป็นเด็กพิเศษ
พยายามจะรบร้าวพ่อว่าอยากให้พ่อพามากราบในหลวง
พ่อก็บอกว่ามาไม่สะดวก เพราะว่าอย่างสภาพที่เห็นน่ะ
จะไปไหนทีนึงก็ลำบาก สุดท้ายลูกลบทนลูกรบร้าวทุกวันไม่ไหว
ก็ไปขอให้ครู
ที่โรงเรียนศรีสังวานเนี่ย ช่วยพามาด้วย ครูสองคนก็ประกบมา
เด็กสองคนนี้ได้รับความ สงเคราะห์จากสมเด็จย่าและสมเด็จพระพี่นาง
เรียนอยู่ในโรงเรียนศรีสังวานครับ
ซึ่งเป็นโรงเรียนในมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชูปถัมภ์ ของสมเด็จย่าอยู่ที่ปากเกร็ด

รู้ข่าวว่าในหลวงเสด็จสวรรคตก็รบเล้าพ่อมาตลอด
ในที่สุด พ่อทนไม่ไหวหรอกครับ
ก็เอามามีครูสองคนมาด้วยอย่างที่ว่า
กัปตันกับนัทนี่เล่าว่ารู้อยากมา พ่อไม่พามาเสียทีหนึ่ง
พอพ่อบอกว่าพรุ่งนี้จะพาไป นอนไม่หลับทั้งคืนครับ
ทั้งสองคนเนี่ยพยายามยกแขนขึ้นยกมือไหว้เข้าไปในพระมหาราชวัง
แต่ยากลำบากมากในการที่จะเคลื่อนไหวร่างกายในการที่จะยกมือ แล้วสองคน สองคนก็ร้องไห้
ผมเขียนกรอนถึงเด็กผู้ชายสองคนนี้ว่า
บอกพ่อว่าอยากมากราบในหลวง
ถึงลำบากพ่ออย่าห่วง ผมสู้ไหว
มือน้อยยกสั่นอย่างตั้งใจ
น้ำตาไหลอาบหน้า ได้มาแล้ว
นี่คือเรื่องราวของเด็กชายสองคนที่ได้พบเจอเมื่อวานนี้

เรื่องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ผมได้พูดมาตลอดว่าช่วงหลัง มันกลายเพลงกลายเป็นเพลงที่ ฟังกันไม่จบร้องให้กันไม่ร้องกันไม่จบ
เพราะว่าฟังไม่ทันจบเพลงก็ร้องไห้เสียก่อน
ร้องไม่จบเพลงก็ร้องไห้เสียก่อน
มีคลิปคลิปหนึ่ง ที่ มีเป็นเพลงทำนองสรรเสริญพระบารมี
แต่เขียนขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องของเราในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ฟัง
เพราะอย่าลืมว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ก็ทรงเสด็จสามจังหวัดภาคใต้หลายครั้งมาก
ถึงแม้ว่าข่าวคราวที่ออกมาจะไม่เหมือนกับเสด็จไปภาคเหนือ แต่ว่าเสด็จหลายครั้ง
และคนสามจังหวัดภาคใต้เขาก็มีความจงรักภักดีผูกพันกันในหลวง ไม่น้อยกว่าคนที่อื่นหรอกครับ
ไม่น้อยกว่าคนที่อื่น ผมจะปิดท้ายขีดเส้นใต้วันนี้ด้วยเพลงสรรเสริญบารมีเป็นภาษาอาหรับครับ
เป็นภาษาอาหรับซึ่งเป็นภาษากลางของคนที่นับถือมุสลิมสากลทั้งโลกไปฟังเพลงนี้ครับ
مالك السيام حيا بصفاء.

สวัสดีครับ